สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเสียใจ
ต่อเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่จังหวัดเชียงใหม่

ก็ได้มีการปูนบำเน็ตพิเศษ แปด ขั้น

ที่เสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติภารกิจ
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก

จะรับเงินช่วยเหลือประมาณ สองถึงห้า ล้านบาท

ที่เสียชีวิตตามสิทธิของแต่ละคน
พร้อมกับปูนบำเน็ตพิเศษ แปด ขั้น
และได้รับพระราชทานยศสูงขึ้น

ผู้บังคับหมวดบินและซ่อมบำรุงกองร้อยบิน
กองพลทหารราบที่ สี่ เป็นพลโท
นักบินกองร้อยบินกองพลทหารราบที่สี่

จ่าสิบเอกชัยศักดาทาโส
นายสิบส่งกำลังบำรุงกองร้อยบินกองพลทหารราบที่สี่เป็นพันโทและจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานช่างตรวจภาพทางอากาศกองร้อยบิน
กองพลทหารราบที่ สี่ เป็นร้อยเอก ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายทหารทั้ง ห้า นาย และก็พร้อมที่